ดูอีกหนึ่งอาชีพที่จังหวัดพยาวกันหน่อยนะคะ
เป็นอาชีพแปลกที่ต้องใช้ความสามารถและความชำนาญมาก
นั่นก็คืออาชีพพลานล่าพึ่งหลุมป่า
อาชีพนี้เป็นยังไงเสี่ยงตายขนาดไหนไปดูค่ะ
โอ้โหคุณต้องบอกว่าใช้ความชำนาญจริงนะ

เป็นพลานแต่ล่าพึ่งหลุมป่า

เป็นยังไงมาดูกันที่นี่ดีกว่านะคะ
อยู่ที่หมู่หกตะบนห้วยแก้วอำเภอภูกรรมยาวจังหวัดพยาว
ไปตามเกษตรกรกลุ่มอนุรักษ์พึ่งป่าเขาออกมาขุดหาพึ่งหลุมป่า

ถูกต้องนี่เขาเรียกว่าพึ่งโพรงป่านะคะ
เขานำมาเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นการอนุรักษ์
แล้วก็ขยายพันธุ์เอาไว้ที่บ้านของเขาเองแบบนี้เลยนะคุณ

พึ่งหลุมป่าเป็นสัตว์ที่หายากมากนะคะ

พบเห็นตามป่าบริเวณภูเขา
บริเวณท้ายหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์มากเท่านั้นนะ
แล้วการออกหาพึ่งโพรงป่าในครั้งนี้นะคะ
คุณสยามสกุณาพรานหาพึ่งป่าอาชีพเนี่ย
เป็นคนอาสาเพื่อพาพวกเราไปพบกับรังพึ่งโพรงป่าแบบนี้

อย่างที่คุณชนะบอกเลยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องพึ่งอยู่แล้ว

คือพึ่งโพรงป่าเนี่ยทำรังอยู่ใต้ดินด้วยตัวเอง

คุณดูดิต้องไปขุดหาแบบนี้
แล้วการหาพึ่งป่าชนิดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
อาศัยทั้งประสบการณ์ความชำนาญและความเสี่ยง
โอ้จริง จริงนะในการที่คุณจะต้องสังเกตหารังพึ่งโพรงแบบนี้
โอ้โหถ้าผมเป็นพึ่งคงคิดในใจนะ
ว่า ฉันอุตส่าห์มาหลบในหลุมเลย

คือพอหาจุดที่พึ่งทำรังได้แล้วเขาจะทำการขุดดิน
เพื่อนำรังพึ่งพงป่าออกมาจากโพรงใต้ดินแล้ว

หรือที่เขาเรียกว่าโพรงพึ่งเลี้ยงที่ทำ

ใช่คือเขาต้องการที่จะเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นะคะคุณ

ที่คุณพูดถึง อันนี้คือโกนใช่
เขาเรียกว่าโพรงพึ่งเลี้ยง
เหมือนทำเอาไว้เพื่อให้พึ่งได้อาศัยอยู่ในนี้แหละ
เพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะศูนย์พันหรือว่าอาจจะหายากด้วย

จริงแล้วนอกจากจะช่วยสร้างรายได้ให้กับเขา

พึ่งหลวงแบบนี้พึ่งโพงแบบนี้เอาไว้ด้วยนะคะ
ก็พึ่งพงป่าแบบนี้ อะมันอาจจะมีน้ำพึ่งที่ดีจริง
แต่ว่ามันหายากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทั้งเก็บทั้งอนุรักษ์

ต่อไปก็เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นข่าวแบบนี้เยอะหน่อย
เพราะว่าคนอาจจะสนใจหันมาทำการอนุรักษ์

เวลาไปซื้อน้ำผึ้งก็อย่าไปต่อราคาพ่อค้าแม่ค้าเขา

ไม่ใช่ น้ำตาลไม่เกี่ยว
เขาไม่ได้ใช้น้ำตาลเขาเป็นพึ่งแท้